ในขณะที่เรื่องของการแจกเงินดิจิทัลหนึ่งหมื่นบาท
ยังไม่ชัดเจนว่าจะมีการแจกเมื่อไหร่และจะมีการปรับหลักเกณฑ์หรือไม่
ล่าสุดเอกชนบอกว่านโยบายนี้มีทั้งข้อดีข้อเสียและต้องระวังไม่ให้เกิดการทุจริตนะครับ
นายประเทียนศรีมงคลประธานเจ้าที่บริหารบริษัทบัตรกรุงไทยจำกัด
บอกว่าการใช้จ่ายและการบริโภคของประชาชนในช่วงที่เหลือของปีนี้
โดยเฉพาะปีใหม่ที่กำลังจะมาถึงก็จะเติบโตได้ดี
แล้วก็ขยายตัวเพิ่มขึ้นจากปีก่อนประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์
เพราะว่าได้รัฐบาลใหม่และรัฐบาลเองก็มีการเริ่มดำเนินนโยบายทางเศรษฐกิจต่างๆออกมาแล้ว
ทำให้ประชาชนเชื่อมั่นและกล้าในการจับจ่ายมากขึ้น
โดยเฉพาะการใช้จ่ายผ่านบัตรเครดิตก็มีทิศทางที่เติบโตขึ้นนะครับ
มองว่าเป็นนโยบายที่มีทั้งข้อดีและข้อเสียครับ
ข้อดีคือช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจของประเทศได้เพราะจะมีเม็ดเงินลงไปอย่างมหาศาล
แต่ข้อเสียก็เป็นความเสี่ยงที่อาจจะทำให้เกิดการทุจริตได้
จึงต้องป้องกันไม่ให้เกิดขึ้นและต้องระวังเรื่องของวินัยทางการเงินการคลัง
ไม่ให้เกิดหนี้สาธารณะของประเทศเพิ่มมากขึ้นนะครับ
และมีการใช้จ่ายผ่านบัตรเติบโตขึ้นประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็จะมีการเพิ่มช่องทางการสมัครผ่านบัตรออนไลน์
แล้วก็ตอบโจทย์การใช้งานของประชาชนที่มีไลฟ์สไตล์ในโลกออนไลน์เพิ่มมากขึ้นนั่นเองครับ